ไปดูในทวิตเตอร์อันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนเลย
เพราะว่ามันมีการเผยแพร่คลิปสยิว
ในคลิปนี้ก็ปรากฏภาพของสาวประเภทสอง

แล้วเผอิญหนุ่มคนนี้แต่งตัวเหมือนกับชุดของพนักงานส่งของ
คือเห็นสีคงเดาไม่ยากเนอะแต่เราขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
แล้วพื้นที่ที่มันมีคลิปนี้เกิดขึ้นมันอยู่ในป่ากล้วย
ซึ่งเขาบอกว่ามันน่าจะอยู่ในพื้นที่แถวนนทบุรี
แล้วมันภาพคือกลางวันแสกเลยคุณ
มันก็เลยเป็นประเด็นร้อนขึ้นมานะคะ

เขากำลังมีเพศสัมพันธ์กับชายหนุ่มในป่ากล้วย
ซึ่งเจ้าตัวถ่ายคลิปไว้เองแล้วก็ถูกนำมาเผยแพร่ผ่านทวิตเตอร์
ใหญ่มากเขียนอย่างนี้เลย เขียนอย่างนี้เลย โอ้โหเขียน สรรพคุณให้ด้วย
ทีนี้ก็มีคนนำภาพนี้มาส่งต่อกันในโลกโซเชียลจำนวนมาก
รวมทั้งมีการโพสต์ข้อความตำหนิพฤติกรรมนี้
บางคนบอกว่าแหมเห็นแบบนี้เอ๊ะมันคุ้นเหมือนปากกล้วย
ซึ่งล่าสุดเมื่อเย็นวานนี้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ดก็ลงพื้นที่
ตรวจสอบภายในซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแยกย่อยซอยต้นสนหก
ซึ่งคาดว่าเป็นสถานที่ในคลิปเนี่ยนะคะ ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะบันทึกภาพ
แต่ตำรวจเนี่ยเขาเข้ามาห้ามบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่พื้นที่เกิดเหตุ
บอกว่าพื้นที่เกิดเหตุจริงจริงแล้วน่าจะอยู่แถวสะพานพระรามห้า

แต่จากการสอบถามวินจักรยานยนต์ในซอยต้นสนหลายรายบอกค่ะ

เป็นลูกค้าในซอยนี้แน่นอนเพราะเขาคุ้นหน้าคุ้นตา อ๋อ

ผู้สื่อข่าวเราก็เลยเดินทางไปที่สถานที่ดังกล่าวพบว่า
มันเป็นที่ว่างรกร้างจริงๆ มีต้นกล้วยปลูกอยู่หลายสิบต้นเหมือนกับในคลิปเลย
นางสาวเอนามสมมุติอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านในซอยนี้เขาเล่าบอกว่า
พอดูคลิปแล้วมั่นใจว่าต้องใช่แน่ๆสถานที่เดียวกันแน่ๆนะคะ
หลังจากนี้อยากฝากให้ตำรวจมาช่วยออกตรวจกวดขันบุคคลประเภทนี้หน่อย
เห็นแบบนี้แล้วมันรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะว่ากลางวันแสกก็ยังทำได้
ทางทีมข่าวค่ะก็ตรวจสอบข้อมูลว่าสาวประเภทสองที่ถ่ายคลิปเนี่ย
ตกลงแล้วอาศัยอยู่ในแถบชุมชนวัดกำแพงเขตเมืองนนทบุรีนะคะ
และเมื่อไปถึงมีชาวบ้านหลายคนที่ให้ข้อมูลว่าสาวประเภทสองคนที่ทีมข่าวเรากำลังตามหาอยู่เนี่ย
จริงชื่อจ้อยเป็นพนักงานทำอาหารที่คอยส่งงานโต๊ะจีน
จ้อยเนี่ยเป็นสาวประเภทสองนิสัยดีนะอยู่ในชุมชนนี้แหละ
คุยเก่งอัธยาศัยดีส่วนเรื่องที่เป็นข่าวชาวบ้านเขาบอกว่ายังไม่มีใครรู้เรื่อง
เพราะจ้อยไม่เคยเล่าอะไรให้ใครฟังแต่ทุกคนก็แปลกใจเหมือนกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจ้อยมาสั่งทุกคนในชุมชนบอกว่า
ถ้าใครมาถามหาตัวเองเนี่ยให้บอกไปว่าไม่รู้จักนะ
และในชุมชนนี้ไม่มีใครชื่อจ้อยอ๋อคือมีการบอกเอาไว้ก่อนด้วย
ใช่แสดงว่าคือคงเห็นแล้วล่ะว่าคลิปมันมีการเผยแพร่ออกไปนะคะ
ต่อมาทีมข่าวพยายามติดต่อไปยังจ้อยสาวประเภทสองคนนี้
แล้วในที่สุดค่ะเธอก็ยอมเปิดใจเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
บอกว่าคลิปที่หลุดออกไปน่ะเป็นตัวเธอจริง
เธออะถ่ายเอาไว้ดูเล่นกับแฟนนุ่ม วันเวลาที่ถ่ายคลิปคือช่วงบ่าย
ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว สาเหตุที่ถ่ายเพราะว่าวันนั้นระหว่างนั่งรถจักรยานยนต์กับแฟน
กำลังกลับบ้านมาทำงานในชุมชนนึกสนุกขึ้นมาอยากถ่ายคลิปสยิวนอกสถานที่เอาไว้ดูเล่นดูกันเองเนี่ยแหละ
ก็เลยชวนแฟนไปที่ป่ากล้วยหลังชุมชน ไม่ใช่ซอยแจ้งวัฒนะ ยี่สิบ ตามที่ข่าวนำเสนอไปนะคะ
กระทั่งกลางเดือนมกราคมโทรศัพท์เธอมันดันหน้าจอแตก
ก็เลยนำไปซ่อม แล้วก็มาพบว่าอ้าวคลิปหลุดไปแล้ว อืม
สู่สาธารณะไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นข่าวไปเนี่ยนะคะ
ทำให้เธอเกิดความอับอายเสื่อมเสียชื่อเสียง
ยืนยันว่าเธอถูกกันแกล้งจากคนไม่หวังดีที่ต้องการจะแบล็คเมย์เธอค่ะ
อ่า ฟังเสียงของสาวประเภทสองที่อยู่ในคลิปหน่อยนะคะ
ก็คือเพราะเอิญว่าเราก็อยากถ่ายไว้แบบดูเล่นเฉยคราวนี้
คือโทรศัพท์พี่วันนั้นพี่ไปเปลี่ยนหน้าจอ
แล้วมันก็เกิดหลุดไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือเราเอาโทรศัพท์ไปซ่อมที่ร้าน
ใช่ค่ะแล้วเสร็จแล้วมันใช่แล้วคราวนี้มันก็แชร์ออกไปแบบเยอะมาก
นี่แหละคลิปอะไรที่เป็นคลิปลับเนี่ยนะ
มันจะไม่รับอีกต่อไปถ้าคุณเอาโทรศัพท์ไปซ่อม นะคะ ใช่ครับ
สาวประเภทสองรายนี้บอกว่าหลังจากนี้จะขอไปปรึกษาคนรอบข้างก่อน
จะดำเนินคดีอะไรกับคนที่นำคลิปของเธอไปโพสต์
ทำให้เธออับอายหรือไม่ซึ่งเบื้องต้นก็จะไปพบตำรวจนะคะ
จะยอมรับผิดถ้าหากถูกดำเนินคดีฐานกระทำอนาจารย์
และหลังจากนั้นก็อยากขอให้เรื่องนี้มันจบลงแค่นี้
อาจจะไม่ไปหาแล้วล่ะว่าใครเป็นมือดีนำคลิปเธอไปโพสต์
และจะไม่ดำเนินคดีกับใครในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์
เพราะถือว่าเรื่องนี้เธอพลาดไปเองและเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการของตัวเองด้วยนะคะ อืมนะ
ประเด็นมันคือป่ากล้วยกลางวันในชุมชน มันก็ไม่เหมาะสม ใช่

ถ้ามีเด็กเยาวชนผ่านไป ก็เห็นมันก็ไม่เหมาะไม่ควรอีกนะครับ